จากเด็กน้อยบ้านในวัยตอน สิบสี่ ปี

เพียงแค่ต้องการเป็นนักฟุตซอลระดับจังหวัด
ก่อนก้าวสู่นักฟุตซอลแถวหน้าของเอเชีย
และดาวยิงเบอร์หนึ่งของเมืองไทยในวันนี้
ชื่อของสุภวุฒเถื่อนกลางกลายเป็นยอดนักฟุตซอลในเมืองไทย
แต่จะมีใครได้รู้ว่ากว่าจะมีวันนี้
ฝ่าฟันอุปสรรคมาไม่น้อย
แต่สิ่งที่ทำให้ไม่เคยแพ้นั่นคือครอบครัว
ที่เจ้าอามเองอยากให้อยู่อย่างสุขสบาย
และภูมิใจในตัวเขาที่ประสบความสำเร็จ
คือพ่อแม่อยากให้ผมเป็นนักกีฬาฟุตซอล
หรือฟุตบอลก็ได้ขอให้เป็นนักกีฬา

แต่ขออยากให้เราเป็นนักกีฬาอยากให้เราติดทีมชาติ

ผมเลยรู้สึกว่าพ่อแม่ก็สนับสนุนมาโดยตลอด
ก็ทำให้แบบเราก็ต้องดิ้นดิ้นดิ้นตัวเรา
คือทำให้เราแบบเหมือนแบบว่ามีความทะเยอทะยานมากกว่าคนอื่น
เพื่อให้เราก้าวไปสู่อนาคตที่ดี
แล้วก็ก้าวไปสู่ในความฝันของพ่อแม่

วันที่ติดทีมชาติครั้งแรก
วันนั้นเหรอก็ผมคิดว่าพ่อแม่ผมดีใจมากๆครับ
ตอนนั้นก็คือผม รู้สึกว่าตอนนั้นผมอายุสิบเก้าปีครับ
ตอนนั้นก็รู้สึกดีใจแล้วก็โทรไปหาพ่อแม่ก็
พ่อแม่ก็ดีใจครับแต่เขาไม่ไม่กล้าพูดหรอกว่าว่าเขาดีใจ
แต่เรารู้สึกได้ว่าเขาดีใจแน่นอน
มุ่งมั่นตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จของเจ้าอาม

ทั้งการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ
ในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกมาแล้วสองสมัย
รวมไปถึงการเป็นนักฟุตซอลไทยที่ไปค้าแข้งยังหลีกประเทศอิราณ
ที่ถือว่าเป็นชาติที่มีประวัติด้านฟุตซอลยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย
และนี่คือแบบอย่างของนักฟุตซอลไทยยุคใหม่
ที่ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของทุกคนที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เหนืออุปสรรค
เราต้องมีความมุ่งมั่นครับคือทุกคนเราต้องมีความมุ่งมั่น
แล้วก็เหมือนเราต้องมีจุดมุ่งหมายที่ว่าเราต้องไปให้ถึงตรงนั้นครับ
คือเราอย่ามีความย่อท้อหรืออย่ามีเหมือนแบบว่ากำลังใจไม่ดีอะไรเงี้ย
คือเราอยากให้แบบเหมือนแบบว่ามีมีความตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่น
เพื่อที่จะก้าวเข้าไปสิ่งที่เราฝันครับมันไม่มันไม่ยากหรอกครับ
แต่เราก็ต้อง ต้องทำให้ได้ครับ
ความสำเร็จทุกวันนี้เราต้องมีความทะเยอทยานมีความมุ่งมั่น
และที่สำคัญเราต้องมีจุดมุ่งหมายที่อยากจะไปให้ถึงที่ตรงนั้น